ลกของวงการตลกตอนนี้กันบ้าง
บอกเลยว่าช่วงนี้ตลกหลายคนอยู่บ้าน

หันไปปล่อยกับลูกก็แล้วมันก็ยังเหงา

เขาบอกว่าขอรวมคลิปแบบความตลก

ใช่เรียกได้ว่าเหตุเกิดจากความเหงาของจริงใช้ได้กับคนนี้เลยค่ะ
ที่พูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหนุ่มแจ๊สเขาขยันปล่อยมุกเรียกเสียงฮาผ่านทางโซเชียลเนี่ย
ถี่ยิบเลยเริ่มจากคลิปแรกคลิปนี้เลย
ควงภรรยาคนสวยมาตัดย่าหน้าบ้านนี่ไงโอ้ยภรรยาก็ดีใจ
แจ๊ดเขาชวนไปตัดย่าไปทำความสะอาดหน้าบ้าน

แต่ที่ไหนได้ลองเปิดปุ่มเพิ่มเสียงฟังเสียงซะหน่อย
เอ้าปล่อยได้อีกสักหนึ่งมุกหนึ่งฮา

เหยียบนี่เป็นโควิดเลยนะ เจ๊มึงตัดหญ้าทำไมอะ
ต้องตัดออกให้หมดเลยเดินเหยียบนี่เป็นโควิดเลยนะ

อ่านข่าวเขาบอกว่าโควิดระบาดทุกหย่อมย่า ทะลำทะลำทะลำทำทำทะละลำทำทำผาผาผาผา

เขาขอไปเล่นมุกก่อนแล้วนะคะอีก

เขาเขาเก็บกฎจริงเขายังไม่หมดแค่นี้

แต่บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกใจเมียเขาสักเท่าไหร่หรอก
เพราะว่าคำพูดคำจาการแสดงออกของหนุ่มแจ๊ดเนี่ย
ดูจากหน้าเมียเขาไม่น่าจะพอใจ
ไม่รู้ว่าเขา พูดอะไรเดี๋ยวเราไปชม คลิปกันสัก หน่อยค่ะสวัสดีครับผมแจ๊สชวนชื่นนะครับตอนนี้เลิก
เมียแล้วนะครับ ข่าวยังไม่ได้ออก สวัสดีครับผมแจ๊สชวนชื่นนะครับ
ตอนนี้เลิกกับเมียแล้วนะครับ ตอนนี้เลิกกับเมียแล้วนะครับ

ผู้หญิงคนไหนอยากทักเข้ามาทักได้เลยนะครับผม

เออ เป็น ซ้อม นะ ยังไม่เป็นข่าวเลิกกับเมียแล้ว

ถ้าเมียลองโบกดูเมียบอกว่าซ้อมด้วยได้ไหม?

เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นช่วงคลายเครียดของหนุ่มแจ๊ดนะ
แต่บอกเลยว่าถ้าเมียไม่เล่นด้วยให้ไปเล่นกับลูก
เชื่อเลยว่าน้องแตงไทยเนี่ยเป็นตัวช่วยของพ่อแจ๊ดได้แน่นอน

ลุกขึ้นมาซ้อมแดนแบบนี้แล้วดูดิหน้าเหมือนกันเรียกว่าโคลนนิ่งกันออกมาเลยค่ะคุณ
ถูกต้องค่ะแหม่สนุกสนานกันทั้งบ้านจริงนะคุณผู้ชมนะ

ว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่ตอนนี้มันลำบากมานานแล้ว

บุญคุณของผัวเนี่ยฮะบุญคุณของผัวเนี่ยฮะบุญคุณของผัวเนี่ยฮะ ล่างเลยล่างเลย มาต้องจม ใส่สไลด์เข้าไปเลยที่เราไม่ได้ไปกินเกี้ยงอะนะ บอกเลยว่าเรื่องนี้คดีพลิก
แม่คิดว่าจะสื่อสารไปถึงใครนะเห็นบอกลำบากมานานแล้ว
ทนมาหลายปีที่แท้ก็เมียนี่เองนะฮะ
ล้างจานมาหลายปีซะเหลือเกินนั่นเองนะคะ
เพราะปกติเนี่ยไม่เคยมีใครทำอะไรพี่หม่ำได้เลยนะ

ท้ายที่สุดเป็นไงด่าไปงั้นอะด่าไปสุดท้ายก็ต้องมานั่งล้างจาน